เดี๋ยวมาดูธาตุหมากันบ้างดีกว่าแต่พูดถึงเรื่องของสัตว์เนี่ย
เองเขาก็ตกใจเขาก็ขี้กลัวเขาก็เส้นตื้นเป็นเหมือนกันนะ
ลองมาแกล้งลองมาอะไรแบบนี้บอกเลยว่าฉันเองก็ตกใจเหมือนกัน
ดิฉันไปแอบส่องมาเจอเรื่องราวน่ารักจากโลกโซเชียลอีกแล้ว
ติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง

เออเห็นไหมแท็กมือได้ด้วยอะไรด้วย
ไอ้เจ้าหมาตัวนี้มีชื่อยังถ้ายังจะตั้งให้
คือเขาคงมีชื่อค่ะคุณแต่คุณอยากตั้งว่าอะไรคะ ผมจะจะ
จะตั้งชื่อตัวนี้ว่าเจ้าหมาโบ๊ะบะ
เออ ชื่อโบ๊ะบะ

คุณพูดถูกคือแบบตอนนี้น้องกับคุณพี่คนนี้มีแฟนคลับมี เอฟ ซี เยอะมาก
คือเรื่องราวนี้ที่ฉันไปเจอมาจากติ๊กต๊อกนะคุณผู้ชม
เป็นติ๊กต๊อกของคุณอิสราโด

อิสราโดคือชื่อคุณพี่ไม่ ได้ชื่อน้อง หมานะของฟรีบางอย่างมันก็มีอะครับเช่น
คุณพี่เขาชื่อพี่โด่อะดิฉันเห็นคนคอมเมนต์เรียกพี่โด่
บางคอมเมนต์เขาบอกไงรู้ป่ะหน้าเหมือนกันเลยค่ะ

แล้วน้องหมาตัวนี้บางคนบอกว่าน้องเหมือนไซบีเรียนเลยค่ะ
แต่จริงน้องเป็นไซบีเรียนผสม
ถ้าไซบีเรียนจริงคงจะไม่ขนสั้นแบบนี้นะคะ
ก็เขาจะติดแฮสแท็กเอาไว้ว่า
น้องหมาฮัสกี้เลือดผสมตัวนี้นี่แหละ

คนถูกใจคนคอมเมนต์เยอะมาก

บอกว่าน้องเก่งมากน้องแสดงเก่ง
น้องมีจังหวะโบ๊ะบะโบ๊ะบะด้วย
คอมเมนต์ก็บอกเจ้าของอย่าแกล้งน้อง
คุณดูดิเนี่ยจะถ่ายคลิปให้น้องหมาเต้น

คนอีกแล้วอะ โอ๊ยเอาที่สบายใจนอนแล้วเนี่ยเบื่อรอเจ้าของก่อน ตามที่เห็นอะ
แต่มันเป็นเรื่องราวที่น่ารักมากเลยนะคะ
คือคนที่เลี้ยงสัตว์ในช่วงที่เขาอยู่บ้านบ่อย
มันก็เข้าใจแหละว่าความรักความผูกพันมันก็จะมากเนาะ

เราหันไปเนี่ยคุณดูหันไปมองสัตว์ข้างที่อยู่กับเรา

แล้วเขาก็อัดคลิปลงไปแล้วคุณก็ได้เห็นทุกคน

ความแบบเส้นตื้นของเจ้าน้องหมาตัวนี้ด้วย
ใครที่อยากจะติดตามพี่โด่กับน้องฮัสกี้เลือดผสมนี้นะ
ไปติดตามความฮาความน่ารักของคู่นี้กันเลยนะคะ

คุณบอกว่า ไซบีเรียนฮัสกี้ตัวนี้เป็นเลือดผสมเหรอ

ผสมความน่ารักกับความตลกเข้าด้วยกัน

ดูเนี่ยเขารู้จังหวะกล้องหมดเลย

น่ารักมากไปดูกันได้ไปส่องกันได้
เพลินมีความสุขเอาคนกับหมาคู่กันแบบนี้แหละนะคะ